คุณผู้ชมครับถ้านึกถึงในหลวงในความทรงจำ
หลายคนคงจะเห็นภาพของพระองค์นะครับ

แต่ว่าพระองค์ทรงได้ทำประโยชน์ต่าง

โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างถนนตามแนวพระราชดำริ
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรให้กับคนกรุงเทพครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจาย

อย่างที่คุณกอล์ฟเกริ่นไว้ก็คือว่า
คนไทยที่มีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี
เมื่อนึกถึงพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็อาจจะคิดว่า พระองค์จะทรงงาน ดูแลพระสกนิกร
ในท้องถิ่นธุรกันดาลเท่านั้น
คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่อาจจะตั้งคำถามว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ได้ทรงทำอะไรให้กับคนในเมือง
หรือโดยเฉพาะกรุงเทพบ้าง
คนชนบทเขาเดือดร้อนเรื่องน้ำครับ
ฉะนั้น งานของพระองค์ท่านส่วนใหญ่
ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแหล่งน้ำ
เพื่อให้ประชาชนมีที่ทำกิน
อันนี้ก็รับรู้กันมาโดยตลอด
แต่ว่าคนกรุงเทพ เดือดร้อนเรื่องอะไรล่ะครับ

คนกรุงเทพไม่ได้เดือดร้อนเรื่องที่ทำมาหากิน
เพราะลักษณะเมืองคนละแบบ
แต่คนกรุงเทพเดือดร้อนเรื่อง การจราจรติดขัด
แทนที่จะใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเดินทางมาทำงาน
ต้องสองชั่วโมงสามชั่วโมง
แทนที่จะตื่นเช้าเป็นปกติ
ต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้าเพื่อมาทำงานให้ทัน
แทนที่จะได้กินข้าวเป็นเรื่องเป็นราวต้องมานั่งกินข้าวกันในรถ
ลูกเล็กเด็กแดงเดือดร้อนไปหมด
แทนที่จะถึงบ้านตั้งแต่เย็นตั้งแต่ค่ำ
ต้องถึงบ้านดึก เพราะเรื่องการจราจร
ฉะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองเห็นเรื่องเหล่านี้
แล้วก็ได้มีพระราชดำริ ให้ทำถนน
ซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่มีถนน
สองสาม เส้นนี้ ยังนึกไม่ออกเลยครับว่า
สภาพการจราจรในกรุงเทพ จะเป็นยังไง
มันต้องหนักกว่านี้หลายเท่า
มีคน จะรู้ไหมล่ะครับว่า
ถนนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีพระราชดำริ ให้ตัดนะมีอะไรบ้าง
นี่เลยครับถนนรัชดาพิเศษ วงแหวนรอบในนี่แหละครับ
อันนี้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากแนวพระราชดำริ
ด้านการจราจรโครงการแรก
พระองค์ท่านมีพระราชดำริตั้งแต่โน่นนะฮะ

เป็นปีที่ทรงครองราชยี่สิบห้าปี
พระองค์มีพระราชประสงค์ให้รัฐบาลจัดสร้างถนนเพิ่ม
ให้เป็นถนนวงแหวนรอบและถนนยกระดับ
เพื่อพระราชทานแก่ ประชาชน แทนที่จะสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์
ถนนสายนี้เนี่ยเป็นถนนสายประธานที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ
ของระบบโครงข่ายถนนในผังเมืองกรุงเทพ
ใช้เวลาก่อสร้างนานหน่อยครับยี่สิบสามปี
ก็บรรจบเป็นวงแหวนที่สมบูรณ์
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ระยะทางตลอดเส้นทางเนี่ยสี่สิบห้ากิโลเมตร
เป็นเส้นทางเดิมอยู่สิบแปดกิโลเมตร
ก่อสร้างเส้นทางขึ้นมาใหม่อีกยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
ก็ลองนึกดูสิครับถ้าไม่มีวงแหวนถนนรัชดาภิเษกมันจะเกิดอะไรขึ้นเวลานี้
มาก็คือว่าที่เรียกกันว่าวงแหวนรอบนอก
ถนนกาญจนาภิเษกนั่นแหละครับ ถนนกาญจนาภิเษกนี่เป็นเส้นทางเชื่อมโยงพื้นที่รอบนอกกรุงเทพปริมณฑล
โดยรถไม่จำเป็นต้องวิ่งผ่านเมือง ที่ทำให้การจราจรติดขัด
แล้วเป็นเส้นทางหลักเชื่อมโยงกรุงเทพกับโครงข่ายถนน
สามารถเดินทางไปได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
เอาลองหลับตานึกดูสิเส้นนี้เชื่อมสู่ตะวันตกครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพ
พระนครศรีอยุธยา มีระยะทางรวมกัน หกสิบแปด กิโลเมตร
เข้าไปถึงภาคตะวันออกเชื่อมพระนครศรีอยุธยาเชื่อมกับกรุงเทพเชื่อมกับสมุทรปราการ
ชานุญาต ให้ชื่อว่าถนนกาญจนาภิเษก ก็เพราะว่า เป็นพิธีอยู่ในพระราชพิธีฉลอง
ครองศิริราชสมบัติห้าสิบปีในปีสองพันห้า
เส้นนี้ก็เหมือนกันก็คือว่า
ถ้าไม่มีถนนรอบนอกนึกออกไหมฮะสมัยก่อนเนี่ย
รถบรรทุกจะเข้ากรุงเทพ ต้องจอดรอกันอยู่รอบนอก
เพื่อจะผ่าเข้ามากรุงเทพ
ไอ้ที่เคยร้องเพลงกันว่าลักสิบล้อต้องรอสิบโมงเนี่ย
เพราะว่าถ้าไม่ถึงสิบโมงรถเข้ามาไม่ได้

อีกเส้นหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมาเนี่ย

อันนี้ก็เป็นการรองรับขนส่งสินค้าจากท่าเรือกรุงเทพ
ต่อไปยังพื้นที่อุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรปราการนี่ที่ท่านเห็นสะพานนี่แหละ
เพื่อไม่ให้รถบรรทุกขนาดใหญ่แล่นเข้าไปในตัวเมืองเหมือนกัน
แล้วสามารถเชื่อมโยงโครงข่ายขนส่งหลายรูปแบบจากท่าเรือ
เปลี่ยนถ่ายต่อรถบรรทุก
แล้วก็ ทรงให้ก่อสร้างสะพานภูมิพลหนึ่ง และสะพานภูมิพลสอง
เชื่อมต่อถนนสายเดินทางใต้เข้ากรุงเทพคือถนนพระรามสาม
อันนี้ก็เป็นประโยชน์มหาศาล
สะพานพระรามแปด นึกออกใช่ไหมครับสะพานพระรามแปด
แต่ก่อนจะมีสะพานพระรามแปดเนี่ยสะพานพระปิ่นเกล้าเนี่ยโอ้โหรถติด
คนใช้เส้นทางนั้นเยอะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชวินิจฉัย

ขึ้น แล้วก็เวลานี้ก็ ช่วยได้เยอะบรรเทาได้เยอะ
เรียกว่าสะพานพระรามแปดเพื่อรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อานันทมหิดล ซึ่งเป็น พระอัฐรามาธิบดี
นี่คืองานที่เกี่ยวข้องกับการจราจรยังมีอีก
โครงการที่คนกรุงเทพอาจจะลืมไปแล้ว
ที่ อยู่ในกรุงเทพมาเก่าก่อน จะรู้เลยครับว่าบึงมักกะสันเนี่ย ที่ดรสุเมธ เล่าไว้ในหนังสือใต้เบื้องยุคลบาทเนี่ย
บึงมักกะสันแต่ก่อนน้ำเน่าเหม็น เป็นบ่อเกลอะของกรุงเทพเลยล่ะบึงมักกะสันเนี่ย
แต่ว่าโดยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บึงมักกะสันทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปมาก บึงมักกะสันนี่ ยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสามไร่
น้ำเน่าเหม็น ลงไปในเรือนี่ทนไม่ไหวจะเป็นลมกันทั้งทั้งเรือว่างั้นเถอะ มันเป็นวัฏจักรชีวิตที่ไม่ครบวงจร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งว่า
ชาวต่างจังหวัดเนี่ยเขาครบวงจรนะเขาทานเขาถ่ายลงดินเป็นปุ๋ยผลิตออกมาเป็นพืชผัก
คนกรุงเทพเนี่ยถ่ายอย่างเดียวไม่ยอมผลิต แต่ไปซื้อที่อื่นเขากินแล้วก็ถ่ายลงไปเพราะฉะนั้นไม่ครบวงจร
น้ำทั้งหมดในบึงมักกะสันก็ลงคลองลาดพร้าว ก็ถ่ายเอาน้ำโสโครกลงคลองมันก็เต็มตามไปหมด
พระองค์ท่านบอกว่าต้องกั้นไว้แล้วก็มีการกรองน้ำมีการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะส่งไป
งบประมาณเท่าไหร่ ถ้าจะทำอย่างน้อยเนี่ยสองร้อยล้าน ฝรั่งก็มาตีราคานะ เพราะก
ตั้งโรงตั้งโรงงานบำบัดน้ำเสีย ในหลวงบอกว่าไม่ต้องใช้ไม่กี่แสนทำได้
แล้วพระองค์ท่านก็รับสั่งเห็นไหมว่าน้ำเน่าเนี่ยมันเป็นอธรรม
ผักตบชวาเราไม่ต้องการมันก็เป็นอธรรมเหมือนกัน ฉันฉันจะเอาธรรมะสู้กับอธรรมให้มันออกมาเป็นธรรมะให้ได้
วันหนึ่งก็ ทรงบอกกับคนที่ใกล้ชิดข้าราชบริพารว่า วันนี้ฉันจะเอาธรรมะไปสู้กับอธรรม
คนที่ได้ยินอย่างนั้นยังนึกกันเลยว่าเอ๊ะพระองค์ทอดพระเนตรหนังจีนมากไปหรือเปล่า
แต่ว่านี่แหละ ก็รับสั่งให้นำผักตบชวาไปวิจัยว่ามันเจริญงอกงามขยายตัว
เดี๋ยวนี้ บึงมักกะสัน มีปลาสลิด เดี๋ยวนี้บึงมักกะสัน ไม่เน่าเหม็นเหมือนเดิมแล้ว
มีผักมีเผือกอะไรขึ้นมามากมาย นี่แหละคือสิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงทำไว้ ให้คนกรุงเทพแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน อ้าวทีนี้ก็มาถึง
ท้ายของรายการนี้ก็คือเรื่องเล่ารอบกำแพงวัง เมื่อสองวันที่แล้ว
คนเขาส่งไลน์เขาดูโทรทัศน์ เขามีความประทับใจกันมากนะครับ
เหตุการณ์ที่ มูลนิธิ พระคชบาล และชาวช้างกลุ่มคชสาร
คู่แผ่นดินจำนวนสิบเอ็ดเชือก เดินทางมายังพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็ มาร่วมสักการะพระบรมศพ
ใครได้เห็นคลิปได้เห็นภาพก็เกิดความประทับใจกันไปตามๆกัน
นอกจากความสง่างามของช้างแล้วเนี่ย ผู้ดูแลช้างทั้งสองหลายคน
ทั้งสองร้อยคน ก็แต่ง
ชุดขุนศึก อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยแหละครับ
ร่วมเดินทางมากับกระบวนช้างด้วย
นี่ที่เป่าปีสก๊อตนี่เป็นฝรั่ง

มีสุภาพสตรีคนหนึ่ง
มาเล่าให้ฟังว่า

ที่เห็นช้างชัดที่สุด

ชี้ให้เพื่อนดูช้างบางเชือกด้วย

มันเป็นความประทับใจ
เรามาคารวะพระบรมศพ
มาถวายความเคารพหน้าวังหลวง

คนเห็นช้างน้ำตาร่วงที่หน้าวัง
บรรพบุรุษเราคือพญาคชสาร
มีประวัติในรัชกาลแต่หนหลัง
ว่าเราร่วมกอบคู่ชาติราชบัลลังก์
น้ำตาเราจึงหลั่ง

จงเสด็จ
แต่เพื่อช่วย

เตรียมงาน

โปรดติดตามโปรดติดตามภาพทุกชายจงสริงกลางหลังวันภาษาหลุมให้โปรดแกรมภาษาไทยไทยต่อไป